คนอื่นก็มีพ่อดีแต่เขาว่าพ่อหนูพิการหนูก็ไม่ท้อค่ะ

กระดูกที่ต้นคอ ดันไป เจอหลอดลมกับเส้นประสาทครับผม
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณพ่อเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปอย่างนี้
ลุกขึ้นมาเดินไม่ได้หนูจะทำยังไง
หนูคิดถึงแม่ค่ะแล้วก็น้อง
ใจหนูอยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยหนูจะได้ไม่กำพร้าแม่ค่ะ
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับ เป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวี
พบกับเราสองคนและเหล่านักสู้ชีวิตทั่วประเทศได้
ในรายการ ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
หนูชื่อสตังค์ชื่อจริงชื่อนันนลิน นามสกุลอรุณวงศ์
เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก
โรงเรียนพิบูลประชาบาลจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
พ่อของหนูไปรับเหมางานก่อสร้าง
แล้วได้พลาดร่วงลงมาจากตึกสามชั้นค่ะ
ทำให้กระดูกต้นคอพ่อหักร้าวค่ะ

หนูสงสารพ่อค่ะ
อยากให้พ่อกลับมาเดินได้เหมือนที่เคยเดินค่ะ
แม่เคยชวนหนูไปอยู่ด้วยกัน
แต่หนูไม่ไปเพราะหนูสงสารพ่อค่ะ
ถึงเขาจะมารับหนูหนูก็ทิ้งพ่อคนนี้ไม่ได้ค่ะ
เขาทำให้หนูเกิดมา
ก็อยากขอบคุณเขาตรงที่เขาไม่ทิ้งเรา
ผมซึ้งตั้งแต่คำแรกที่เขาพูดแล้วครับ
ว่าถ้าเกิดหนูไปกับแม่

คำนี้ผมก็ น้ำตาแทบร่วงแล้วครับ

พอล้างแผลเสร็จเขาก็จะเอาแพมเพิร์สมาใส่ให้
มันจะได้ไม่เปื้อนที่นอนอะไรแบบนี้ครับผม
เย็นมาก็จะมาเทฉี่เทขยะ
ก่อนจะนอนก็จะแกะผ้าแพมเพิร์ส

สิบบาท นั่งรถไปกลับสิบบาท

จริง ๆ แล้วลูกคนอื่นเขาไม่มาลำบากกับเราหรอกครับ

เพราะตอนนี้ผมก็ไปขอตรงนั้นขอตรงนี้

อยากจะให้พ่อหายไวๆค่ะ
แล้วก็อยากให้กลับมาเดินได้เหมือนเดิม
หนูคิดว่าพ่อต้องหายค่ะ

ก็จะไปรับซื้อของเก่าเหมือนเดิมค่ะ

ถ้าพ่อหาหนูอยากไปเที่ยวกับพ่อค่ะ

อายุสิบเอ็ดปีค่ะสิบเอ็ดปี

ชวนค่ะแต่หนูไม่อยากไปค่ะ

เป็นกำลังใจให้หนูด้วยหนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทน้องสตางค์ร้อง
ง ได้ครับ
ตอนนี้เธอพร้อมอยู่แล้วมาพบกับสตางค์เด็กน้อยกระตันอยู่ดูแลพ่อผู้พิการครับ
และวันนี้ก็มากับคุณพ่อแน่นอนนะครับอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ

เนื่องด้วยมีหนึ่งมือที่ต้องคอยกดที่คอ
ทีนี้เวลาจะขยับทำอะไรให้เป๊กดูก็จะลำบากทำไมถึงต้องกดที่คอไว้
เพราะว่าลมมันออกครับ คือถ้าลมออกแล้วเราไม่มีเสียงแล้วก็เหนื่อยครับ อ่างั้นกดไว้
เดี๋ยวเป๊กถือไมค์ให้ ที่ต้องเจาะนี่เพราะว่า กระดูกคอ กระดูกคอหักร้าวครับ
นิดนึงคุณพ่อหลังจากออกไอซียูแล้วมาอยู่ห้องปกติปีหนึ่ง
ก็ขอเงินพ่อมั่งครับ บางเดือนพ่อก็ส่ง
มั่งบางเดือนก็ได้สองพัน บางทีก็ห้าร้อยมั่งอะไรมั่ง
ขอพ่อมั่งอะไรอย่างนี้ครับ ทีนี้พอออกมาอยู่ที่บ้านแล้ว
เราจัดการกับระบบชีวิตตัวเองยังไงคะทำงานทำอะไรได้บ้าง
ก็เอาเงินที่ที่เรายังมีอยู่ที่เราเหมาไว้ มาซื้อรถซาเล้งต่อพ่วงครับผมค่ะ
ไปหาซื้อของเก่ากับแฟน เราพิการแล้วก็ให้แฟนพยุงขึ้นรถ
ค่ะ ค่ะ ผมเป็นคนขับ แฟนก็เป็นคนซื้อของเก่า
แล้วเป็นอย่างนั้นอยู่กี่ปี ก็ปีกว่าเกือบสองปีนะครับ
ปีกว่าทีนี้พอแม่น้องไปแล้วใครพยุงขึ้นรถนะคะทุกวันนี้เวลาไปไหนมาไหน
ก็ให้ลูกสาว บางทีก็ไปวานคนขับวินมอเตอร์ไซค์มั่ง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ใครจะพยุงเราลงอะคะ หืม ขากลับลงเองได้ครับ ให้
น้องสตางค์เขาไปเข็นรถไปจอดรถไว้แล้วก็
ดันรถเข็นไว้ ผมก็จะสไลด์ลงเอง
แต่ก็เจ็บหน่อยเจ็บแผลที่เรากดทับ
บางครั้งแผลก็ฉีกฉีกเลือดออก
เราหวังจะเห็น เห็นอะไรในอนาคตของลูกอะคะ

บางทีผมก็อยากจะมีงานมาทำที่บ้านนะครับ

แล้วก็บางทีเราก็ไปติดต่อขอทุนให้เขาเรียนฟรี

ติดต่อไปหาสงเคราะห์มั่งศาลากลางมั่ง

ว่าอยากจะได้งานมาทำที่บ้าน
ทีนี้ค่าเงินพิการเราก็จะเก็บไว้กิน ให้ลูกไปโรงเรียนอย่างนี้ครับ
คือเราเดินไปทำไม่ได้แต่มือเรายังยังนอนทำได้ อืม
คือบอกเขาไปแล้วเสนอไปแล้วครับ
ชอบคำนี้ค่ะถึงเราจะเดินไปทำไม่ได้
แต่เราอยู่บ้านเรานอนมือเรายังทำได้
นี่ค่ะเครื่องหมายของคนที่ไม่เคยท้อแท้กับชีวิตเลย
ทีนี้น้องสตางค์ เป็นยังไงบ้างเราเรื่องเรียนหนังสือ
ก็บางครั้งหนูก็เรียนไม่ค่อยทันเพื่อนเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าต้องดูแลคุณพ่อบางวันก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
แต่ทราบมาว่าขนาดไปบ้างไม่ไปบ้าง
น้องสตางค์เป็นคนเรียนเก่งมากในห้องมีกี่คน

ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปอย่างนี้
ลุกขึ้นมาเดินไม่ได้หนูจะทำยังไง

ถ้าเราไม่สู้เราก็จะไม่มีเงิน

สิ่งที่ทำอยู่ประจำประจำ

ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะยิ่งใหญ่

พี่เป๊กอยากให้สตางค์

และจงคว้าไปให้ได้กับสี่

นะคะเพื่อความหวังของสตางค์

เข้ามาสู่การแข่งขันกันต่อเลย

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สอง

ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับอินโทรเพลงที่สองมูลค่า
หมื่นบาท ฟังเพลงนี้ไปแล้ว รู้จักเพลงนี้ไหมคะ รู้จักค่ะ
เคยฟังไหมคะ ชีวิตประจำวันของเราก็ยุ่งยุ่งทำหลาย เคยค่ะ
อย่างมากเลยเคยฟังเพลงนี้อยู่เคยร้องไหม เคยด้วยค่ะ
เคยร้องมานะครับก็น่าจะร้องได้แต่ความยากก็คือเหมือนกับ
ทุกท่านนะครับในรายการนี้เราต้องการเนื้อเพลงที่ถูกต้อง
นะครับตัดสินใจให้ดีนะครับตอนนี้ มาตอบก่อนนะครับฟัง
อินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สอง สตางค์ครับสตางค์จะ
สู้หรือจะหยุดครับ
หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ค่ะ ค่ะ
ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
สตางค์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ช้

ขอให้ได้สองหมื่นบาทนะครับในเพลงนี้
มาถึงเพลงที่สอง มูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิ
น ก็กลัวจะเพลินจนเพ้อทำเกินหน้าที่
ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที
จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ
ห่วงอยู่ไกลไกลเจอหน้ายิ้มให้ ด้วยสายตา
คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้
ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่คอยขัดใจ
บางอย่างที่ขอมากไป เจ้าทิ้งหัวใจ เขาห่วงแหน
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต